ต่อกันอีกคดีนะครับคดีการเสียชีวิตของน้องเมย์
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการที่เสียชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
ซึ่งญาติเชื่อว่าการเสียชีวิตนั้นมาจากการถูกรุ่นพี่ซ่อมหรือว่าทำรงวินัย
แต่ผลการตรวจสอบสอบสวนของทางฝั่งของโรงเรียนเตรียมทหารนั้น
ระบุว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว
มาสิบเดือนครอบครัวของน้องเมย์ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่อวัยวะภายในของน้องเมย์ที่ถูกดองเอาไว้
ได้รับความเสียหายจนไม่สามารถระบุได้ว่า

ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลต่อรูปคดีที่ไม่สามารถชี้ชัดถึงสาเหตุการตายได้
ติดตามจากรายงานครับ พอมันเอาไปตรวจไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นของใครเนี่ยทาง นิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยค่ะเขาก็จะทำการสรุปผลการเสียชีวิตไม่ได้ว่าน้องเมยเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรเพราะว่าในเอกสารรายงานการชันสูตรใบเก่าเนี่ยเขาก็ลงหมายเหตุไว้ชัดเจนว่า ไม่ระบุ
ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้เพราะว่าขาดอวัยวะที่สำคัญนะคะ
มันก็เลยส่งผลต่อการทำงาน
เพราะว่าไอ้อวัยวะสำคัญที่มันสูญหายไปหรือมันเสียหายไปเนี่ย
มันน่าจะเป็นคำตอบในการเดินคดีต่อไป
แต่มันกลับถูกทำให้เสียหายอย่างนี้ค่ะ
คุณเป็นที่แรกที่รับร่างของน้องเมย์ไป

จะรับผิดชอบกันยังไงเมื่อคดีมันเดินต่อไม่ได้
พี่สาวของน้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว

หลังเหตุการณ์ผ่านมานานเกือบสิบเดือน

ที่สำคัญอวัยวะภายใน สิบเอ็ด อย่างเสียหาย
จนไม่สามารถตรวจพิสูจน์ต่อไปได้
โดยแพทย์ประจำโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
มีความเห็นแตกต่างจากคณะแพทย์
ผู้ชนะสูตรพลิกศพของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นของน้องเมย์หรือไม่
ส่งผลต่อสำนวนการชนะสูตรของตำรวจ
เนื่องจากอายการไม่สามารถลงความเห็นการเสียชีวิต
จนไม่สามารถส่งสำนวนให้ศาลไต่สวนได้เช่นกัน
ซึ่งขณะนี้ครอบครัวได้ร่างหนังสือร้องเรียนต่อแพทยสภา
ซึ่งเป็นองค์กรกลางที่ควบคุมแพทย์ทั้งหมดในประเทศ

การเก็บการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
หรือแม้แต่การดองอวัยวะของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ทำถูกต้องตามมาตรฐานหรือไม่

ทางครอบครัวได้แจ้งความไปแล้วทั้งหมดสี่คดี
แต่ได้ขึ้นสู่ศาลและเพียงหนึ่งเรื่อง
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพัน
เป็นวันที่น้องเมย์ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกาย
ด้านพ่อของน้องเมย์ยังคงยืนยัน
ตั้งแต่วันที่รับอวัยวะของลูกชาย
จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ไม่เคยมั่นใจว่าอวัยวะทั้งหมดเป็นของลูกชาย

ทั้งเรื่องการผ่าพิสูจน์แต่กลับไม่นำอวัยวะกลับคืนร่าง

เพิ่งรู้ว่าอวัยวะของลูกชาย
ถูกนำออกจากร่างโดยไม่รู้สาเหตุเช่นกัน
แม้จะพยายามเดินตามทางโดยถูกต้องทุกประการ
ไม่ว่าจะเป็นการทำหนังสือถึงทุกจุดที่ควรทำ
แต่ก็ได้รับคำตอบเพียงให้รอ

นอกจากขอความเป็นธรรมให้กับน้องเมย์เท่านั้น
หลังจากนี้ครอบครัวของน้องเมย์จะปรึกษากับทนายความ
ว่าจะไปยื่นหนังสือต่อแพทยสภาเมื่อไหร่

ผลการตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนอวัยวะที่ไม่ตรงกัน
ระหว่างโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน